คุณเมปฏิดาคุณแม่คนสวยของน้องมายูค่ะ

หรือว่ามายูจะมีน้องนะ

ลุ้นทายาทคนที่สองของบ้านกำเนิดพลอยนะคะ
เมื่อคุณแม่คนสวยเมปฏิดาเขาประกาศ

ด้วยภาพที่กำลังจูงมือลูกสาวตัวน้อยน้องมายู
แล้วก็น้องนิรินลูกสาวของคุณแม่นิงปณิตา

ขณะออกทริปพักผ่อนที่ฮ่องกงนะคะ
แคปชั่นสั้นที่ชวนลุ้นที่เธอบอกว่า

รู้แต่ว่ามายูเนี่ยแฮปปี้มากที่มีเพื่อนร่าเริงสุด

พร้อมกับปักหลักรอชื่นชมความน่ารัก

งานนี้แม่เมไฟเขียวเตรียมปั๊มทายาทเพิ่มแล้ว

เป็นเพื่อนเล่นให้กับน้องมายูเร็วนี้หรือไม่
แฟนก็ต้องตามลุ้นกันต่อไปนะจ๊ะ
คือถ้าวันไหนพี่หนุ่มหายไปจากหน้าจอข่าวใส่ไข่เนี่ย
เล็งไว้ได้เลย ว่าไป ว่า คนที่สองแน่ เออเดี๋ยวรอพี่หนุ่มมาชี้แจงดีกว่าว่าพร้อมหรือเปล่า นะ ใช่แล้ว นะคะ คุณผู้ชมคะ YouTube ไทยรัฐทีวี

กด กดเลย แล้วคุณจะไม่พลาดชมรายการดีๆอีกต่อไป